ท่านผู้ชม ลองช่วยกันดูก็ได้นะครับว่าเออตกลงแล้วบ้านไหน
เขาติดกันอยู่สองหลังหลังหนึ่งเป็นของชาวต่างชาติ
ตรงกลางเนี่ยเป็นร้านซักรีด ใกล้ใกล้ร้านซักรีดเนี่ยซักรีดนี่คนไทยนะ ค่ะ
เป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ ต้นเหตุเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่จุดปลายเหตุที่เป็นเรื่องขึ้นมาคือชายชาวต่างชาติคนนี้
ถึงขั้นถือมีดสปาต้ามาหาเพื่อนบ้านที่เป็นร้านซักรีด
จะเอาเรื่องเขา เพื่อนบ้านก็ต้องถือท่อนเหล็กออกมานะ
เพื่อจะป้องกันตัวชายต่างชาติคนนี้ก็นู่นฮะ
หนีขึ้นไปบนหลังคาเลย เห็นไหมท่อนเหล็กมันยาวขนาดเนี้ย ค่ะ
เพื่อนมงเพื่อนบ้านมาก็วุ่นกันไปหมดแล้วตำรวจก็มาด้วย
ผู้ชายชาวต่างชาติก็ขึ้นหลังคาไปเลยครับ นี่ฮะ หลังคาอย่างนี้เลย
เรื่องมันมีที่มาที่ไปเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
แต่นี่คือคลิปที่เพื่อนบ้านของชายชาวต่างชาติที่เป็นคู่กรณี
ที่ถือมีดสปาต้ามาหาเนี่ย เอามาเปิดเผยพร้อมจากกล้องกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
ที่เขาบันทึกเอาไว้นะครับ แล้วก็ ร้องต่อสังคมออนไลน์บอกว่า
ผู้ชายชาวต่างชาติคนนี้ถือมีดยาวเข้ามาบุกมาหาเรื่องถึงบ้าน
จนเพื่อนบ้านต้องช่วยกันเอาท่อนเหล็กยาวมาขู่
มีผู้หยงผู้หญิงออกมาห้ามกันจนอีกฝ่ายเนี่ยถึงล่าถอยไป
คนโพสต์บอกว่าแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ แต่ตำรวจมาถึง ชายชาวต่างชาติคน
เมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งมาห้ามศึกนะครับแล้วก็แยกย้ายกันไป
แต่เพื่อนบ้านของชายชาวต่างชาติคนนี้บอกว่า
นี่มันครั้งที่สามแล้วที่มีปัญหากันทุกครั้งก็แจ้งตำรวจนะ
แต่ผลลัพธ์ก็คือตำรวจบอกว่าไม่สามารถทำอะไรได้
จากชายชาวต่างชาติคนนี้ก็ยังไม่ได้ทำร้ายใคร
เหมือนกับเขาก็มีคำถามว่าแล้วต้องให้เกิดการทำร้ายกันก่อนหรือยังไร
เพื่อนบ้านเขาก็หวาดระแวงว่าจะปลอดภัยไหม
แล้วตำรวจจะจัดการยังไงให้ได้บ้าง
เห็นแบบนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
การแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
จุดเกิดเหตุนี่ฮะลักษณะเป็นบ้านเช่าอยู่ติดติดกันแบบนี้นะครับ
อำเภอพัทยาอำเภอเมืองพัทยานะครับ
พบว่าบ้านของชาวต่างชาติในคลิปเป็นชายชาวแคนาดาชื่ออเล็กซ์ อยู่ติดกับบ้าน
อีกหลังหนึ่งที่เปิดเป็นร้านซักรีด อีกหลังหนึ่งถัดไป
เป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ติดกันสามหลังค่ะ
เจ้าของโพสต์เขาเป็นร้านซ่อมจักรยานยนต์
เป็นเพื่อนบ้านกับร้านซักรีดที่เป็นคู่กรณีกับชาวต่างชาติ
เจ้าของโพสต์บอกว่าก่อนเกิดเหตุตามคลิปนะครับ
ชายชาวต่างชาติก็คืออเล็กซ์ชาวแคนาดา
คลุ้มคลั่งนะแล้วก็ ถือมีดถือไม้เข้ามาคมขู่
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับจนมันแรงขึ้นเรื่อยตามลำดับ
ในคลิปเนี่ยคือล่าสุดถึงขั้นถือมีดสปาต้าเข้ามานะครับ
แล้วก็ต้องเอาคลิปไปโพสต์เพราะทนไม่ไหวจริงกลัวจะไม่ปลอดภัย
อกจากนี้วันเกิดเหตุ ลูกจ้างที่เป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
ของร้านของเธอยังถูกชายชาวต่างชาติคนนี้มาคมขู่ด้วย
แม้จะไม่ใช่ร้านคู่กรณีโดยตรง

มีช่วงเย็นวันหนึ่งค่ะหนูขับรถออกจากบ้าน
ปิดร้านแล้วจะไปเซเว่นแล้วเขากระทุ้งไม้ใส่
หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่โอเคที่เขาทำอย่างเงี้ยเออ
แล้วพอเช้ามาปุ๊บเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม
หนูก็เลยโทรแจ้งตำรวจครั้งที่หนึ่ง
แล้วก็ครั้งที่สองก็คือไม้เหมือนเดิม

แต่ว่าไอ้ครั้งที่สามเนี่ยเรื่องมีดหนูกินข้าวอยู่กับพี่ข้างบ้าน
แล้วทีนี้ก็เห็นเขาเอามาด่าพี่ที่ทำงานกับหนู
ด่าแล้วก็ถือมีดออกมาจะฟัน
แล้วหนูก็เลยรีบมาห้ามพี่ผู้ชายแล้วก็รีบโทรหาตำรวจ

พี่เห็นหน้าบ้านเขาไหมเขาจะมีอะไรไม่รู้กั้นเต็มไปหมด
คือเขาคิดไปเองเลยว่ามีคนจะมาทำร้ายลูกเขา
หนูว่าเรียกตำรวจสามครั้งแล้วไม่มีใครช่วยเหลือได้เลย
แล้วเวลาหนูนอนอย่างนี้หนูได้ยินเสียงนิดหน่อยหนูต้องเปิดกล้องอะ

ฝรั่งพอมีปัญหาปุ๊บหลบในบ้าน
ในบ้านเลยแล้วตำรวจเข้าไปไม่ได้
แล้วเมื่อวานเหมือนเขาบอกมีกฎหมายคุ้มครองต่างชาติ

หนูก็เลยงงว่ากฎหมายคุ้มครองต่างชาตินี่คือ
เขาสามารถทำอะไรเราก็ได้เหรอแบบนี้
ถึงแม้ว่าโอเคยังไม่ฟันไม้ยังไม่โดนแต่คือ

คือที่ผมต้องเดือดเมื่อวานนี้เป็นเรื่องกันเลยนะ

คนมาอยู่ใกล้ หรือว่าเสียงดังไหมหรือว่ายังไง ใช่ใช่

เคยมีว่าเรื่องเสียงดังนะ
ตรงนั้นน่ะเสียงดังไม่เสียงดังอะ
ทางเราก็บอกว่าอยู่ว่าถ้าเสียงดังมาบอก
มีอะไรเราจะเคลียร์เราจะเบาลงเพราะเราเพิ่งจะมาอยู่ใช่ไหม
คือคนมาอยู่ทีหลังเขาต้องเกรงใจคนอยู่ก่อน
แต่ทางผมกับพี่เขาก็ไม่เคยรู้จักกับเมื่อกี้มาก่อนเลย
ก็ก็แค่คุยกันธรรมดาแต่มันไม่อย่างนั้นสิ
มันละลานพี่เขาพอพอไม่ว่ามันก็มาเอาทางนี้ด้วย
ว่าเอ๊ะทางนี้มาคุยกับทางนี้มันก็ว่ามีพวกกันแล้ว
คือชายชาวต่างชาติเนี่ยเหมือนกับเขาเช่าอยู่มาก่อน

เราจะฟังจากทางฝั่งของเพื่อนบ้านที่เป็นคนไทยสองบ้าน
เหมือนกับว่าชาวต่างชาติเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้อยู่บ่อย
แต่มีข้อมูลจากฝั่งของชายชาวต่างชาติด้วยนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ค่ะตอนที่นักข่าวของเราคุยกับเพื่อนบ้านแถวนั้นน่ะนะ ชายชาวต่างชาติที่อยู่ในคลิปอะที่เป็นคู่กรณีกันเนี่ยอเล็กซ์เนี่ยปรากฏตัวออกมานี่ ปรากฏตัวออกมาแล้ว
ก็ทำท่าเหมือนโมโหนะที่มีนักข่าวลงพื้นที่ไปไปคุยกับเพื่อนบ้าน
แล้วนักข่าวของเราไปเจอกับภรรยาของอเล็กซ์ค่ะ
เป็นคนไทยอะนะคะ ครับ เธอก็ให้ข้อมูลแต่เธอบอกว่าไม่ให้ถ่ายภาพนะ
แต่ให้ข้อมูลได้ ภรรยาของอเล็กซ์ที่เป็นคนไทยบอกว่า
ตัวเธอกับสามีเนี่ยเลิกกันไปนานแล้ว แต่เธอก็แวะเวียนมาหามาดูลูก
บ้านหลังเนี้ยอยู่มาเป็นสิบปีแล้ว แต่เพิ่งมาเกิดปัญหาจากเพื่อนบ้าน อืม
เท่าที่รู้ก็คือเรื่องของน้ำค่ะเพื่อนบ้านที่ทำซักรีดอะ
เหมือนกับน้ำจากบ้านหลังนี้มันซึมเข้าบ้านของอเล็กซ์
แล้วมีปัญหาเรื่องของการทิ้งขยะหน้าบ้านด้วย ตัวภรรยาของอเล็กซ์ก็บอกว่า
รู้สึกว่าถูกคุกคามนะแต่ตัวภรรยาเองไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้
ก็เลยไม่รู้ที่มาที่ไปอะไรก็รู้แค่คร่าวแบบนี้
ว่าเรื่องของน้ำซึมมาเรื่องของทิ้งขยะหน้าบ้าน
แล้วอเล็กซ์เองก็เครียดเพราะปัญหามันเรื้อรังมานาน
ก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างในคลิปอืมแล้วจังหวะที่นักข่าวของเรา
คุยกับวินมอเตอร์ไซค์ในซอย เขาก็บอกว่าจริงแล้วอเล็กซ์เป็นคนดีนะ
วินมอเตอร์ไซค์เล่านะคะแต่ถูกเพื่อนบ้านกลั่นแกล้งก่อน
นี่อีกมุมนึงนะเขาบอกว่าอเล็กซ์ถูกเพื่อนบ้านกันแกล้ง
แล้วก็มีตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็ขอคุยกับอเล็กซ์นะคะสุดท้ายอเล็กซ์ก็ยอมออกมาคุยด้วย
แล้วก็พาไปที่บ้านแต่ว่าทางอเล็กซ์เนี่ย
ติดต่อให้ทนายความมาร่วมคุยด้วยเดี๋ยวไปดูจังหวะบรรยากาศตรงนี้หน่อยค่ะ
Corner with the lion bear. The lion bear, stop talking and listen. Listen, listen. You people must listen. This is the kingdom of Thailand. This is not anybody else's. No, Paramisi, you need to stop talking and listen. Stop talking and listen. Or stand on the wrong side over there and in there. อืมก็เหมือนกับที่เพื่อนบ้านชาวไทยบอกว่า
รู้เขาเครียดอะไรเขามีปัญหาอะไรมีอะไรก็มาบอกกันเนี่ย
แต่อเล็กซ์ก็บอกว่าก็นี่ไงมันมีน้ำอะไรก็ไม่รู้
มันออกมาจากตรงตะกร้าซักผ้าตรงนั้น ใช่

องค์มีไออะไรออกมาจากร้านซักรีด
ขยกขยะเอามาทิ้งอะไรแบบนี้นะครับ

ซึ่งพออเล็กซ์บอกแบบนี้นะครับ
ทางฝั่งเจ้าของบ้านที่เปิดเป็นร้านซักรีด
เขาก็เปิดบ้านยืนยันเลยนะ
ให้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเข้าไปดูนะครับ
บอกว่าน้ำจากการซักผ้าของเขาเนี่ยของร้านเขา
มันไม่ได้ไหลไปบ้านอเล็กซ์อย่างแน่นอน
เพราะว่าเธอต่อท่อให้น้ำเนี่ยมันไหลมาที่ห้องน้ำ
แล้วมันจะไปบ้านอเล็กซ์ได้ยังไง

แต่ท่อน้ำทิ้งมันลงนี่มันลงห้องน้ำ
เนี่ยแล้วเขาก็หงุดหงิดเขาก็รู้สึกเครียดเนี่ย ก็มันเป็นจุดที่ทิ้งขยะส่วนรวมอะ อืม น้ำที่ใช้ภายในบ้าน คือเนี่ยน้ำจากน้ำท่อน้ำทิ้ง ให้ช่างเดิน

แล้วก็มาทิ้งในห้องน้ำบ้านเรา

แล้วน้ำที่ใช้ภายในบ้านก็โชกุนออกมาน้ำที่ใช้ภายในบ้านก็จะลงไปข้างล่างที่เขามีบอก
ทุกบ้านก็จะเป็นอย่างนี้กันหมด ก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่ามันจะไปได้ยังไง
ร้านเปิดทำกิจการขออนุญาตเรียบร้อยภาษีทุกอย่างถูกต้องหมด
ถังขยะคือรวมกันทุกคนสามารถทิ้งได้ฝั่งนู้นได้หมดมีถังขยะรวมตรงนู้นนะคะ
แต่เขามีปัญหาว่าเขาไม่อยากให้เราไปทิ้งขยะตรงนู้น
แต่คือมันขยะส่วนรวมแล้วพี่อะเสียภาษีทิ้งขยะด้วย คือแล้วมีเหตุผลอะไรไม่ให้พี่เอาขยะไปทิ้ง อืม

คือทางอเล็กซ์เนี่ยเขาให้ข้อมูลบอกว่า มีการส่งเสียงดัง แล้ว พอเขาไปห้าม
ไปบอกอะไรพวกนี้นะครับมันมีลักษณะการข่มขู่กันจนขัดแย้งกันนะครับ
แต่ทางวินจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ในพื้นที่นะครับ บอกว่า มันไม่ได้มีปัญหาลักษณะแบบนั้น
ทางเจ้าของรถ ทางเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์บอกว่าไม่เป็นความจริง ค่ะ
เพราะว่าไอ้วันที่ว่าเอาคนมาข่มขู่เนี่ยไม่ใช่แต่วันนั้นคือทางพ่อของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยเขามาหาที่บ้าน
แล้วทางอเล็กซ์ก็ไปเข้าใจผิดคิดว่าเอาพวกมาข่มขู่ ซึ่งไม่ใช่ไม่ได้มีการข่มขู่อะไรนะครับ
เอาเป็นว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับบ้านสามหลังเนี่ยตอนนี้ทางตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยา
บอกว่ายังไม่สามารถเจรจาหาข้อตกลงกันได้นะครับ สามหลังแต่แยกเป็นสองฝ่ายนะครับ
เนื่องจากทางฝั่งของชายชาวต่างชาติตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคาม
จากความอยู่แล้วไม่เป็นสุขไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรต่างนานานะครับ
ก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไปนะครับคดีอยู่ที่สพมพัทยานะครับ
ที่จะต้องมาช่วยเจรจากลายเกลี่ยส่วนทางทนายส่วนตัวของนายอเล็กซ์ ได้ขอ
พื้นที่ความเป็นส่วนตัวให้กับลูกลูกความเขาด้วยนะขณะที่ทางเจ้าของบ้านเช่าให้ข้อมูลว่า
เดี๋ยวก็คงจะต้องไปสอบถามจากทางผู้เช่าว่าได้ทำอะไรให้เป็นที่รบกวนกันบ้างนะครับ
แล้วอเล็กซ์ที่เขาถือว่าอยู่อาศัยเดิมมาก่อนเนี่ยเขาถูกรบกวนอะไรยังไงบ้าง
เพราะคนอื่นก็เพิ่งมาอยู่ที่หลัง ใช่ค่ะเห็นภรรยาบอกว่าเหมือนกับทางฝั่งอเล็กซ์คือซื้อเลยนะบ้านไม่ได้แค่เช่าด้วย
ตกลงไม่ได้เช่าใช่ไหมซื้อ ภรรยาบอกนะแต่บ้านที่มีปัญหาด้วยคือเช่า
นี่เป็นปัญหาโลกแตก เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนบ้าน ใช่ไหม ค่ะ จริง บ้านอยู่ติดกัน
อย่าว่าแต่บ้านเลยคอนโดก็เถอะ แต่ทีนี้เขาเป็นคนต่างชาติเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าบางจุดเนี่ย มันจะเป็นการ ลุกล้ำเขามากเกินไปหรือเปล่าอย่างนี้ ใช่
เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่นะคะช่วยคลี่คลายปัญหาให้